กลับมาดูเรื่องราวของคนดี
คนที่เก็บเงินได้ถึง หกหมื่น บาทนะครับ

เนี่ยเขาทำแบบนี้เพื่อจะเป็นตัวอย่างที่ดี
ให้กับลูกและก็ครอบครัวของเขา
คือเขาไปเที่ยวกันในห้างนี่นะครับ

พาไปทานทานครอบครัวไปเที่ยวไปทานข้าวกัน
ปรากฏว่าเจอเงินตกอยู่ตามพื้น
บาทหยิบขึ้นมาดูตกใจเลยนะครับ
เอาไปดูเหตุการณ์เรื่องราวคนดีคนนี้กันนะครับ
นายอนุกูลเกรดแก้วอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นพนักงานแผนกเคมีที่บริษัทอาจิกาว่า

เข้าพบตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
โดยนำเงินสดเป็นธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท
จำนวน หกสิบ ใบนี่แบงค์ใหม่ ๆ แบบนี้

ไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของนะครับ
โดยนายอนุกูลเล่าว่าได้ครอบครัว
คือภรรยาและก็ลูกสาวสองคนได้พาไปเที่ยว
เพื่อเป็นการฉลองวันพ่อแห่งชาตินะครับ
บังเอิญไปพบเงินจำนวนดังกล่าว

จึงตั้งใจนำเงินก้อนนี้ไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกได้เห็น
และก็ตั้งใจจะทำความดีถวายแด่พ่อหลวงของแผ่นดิน
ตำรวจจึงลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานครับ
ต่อมาไม่นานเจ้าของมาฮะ
เจ้าของเงินมาตามหาเงินเหมือนกัน
นายสมศักดิ์เริกศรีอายุสามสิบหกปี

แจ้งว่าทำเงินสดหายไป หกหมื่น บาท
พร้อมกับนำหลักฐานสมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์
สาขาพระบรมมหาราชวัง
จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทไปยืนยัน
เขาถอนที่ห้างนี้แหละห้างที่ครอบครัวนี้ไปเดินพอดี

แล้วก็ชี้แจงให้ฟังว่าใส่กางเกงแบบนี้

ปรากฏว่ากระเป๋ากางเกงด้านซ้ายขาด
เงินเลยร่วงลงไปตกอยู่ที่พื้น
และบังเอิญบังเอิญเจอคนใจดีเขาเก็บมาได้นะครับ
จริงที่กดมา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ
ฝากไว้กับพี่สาวหนึ่งแสนบาทไปแล้ว
ส่วนอีกหกหมื่นบาทก็เก็บไว้ใส่กระเป๋ากระเป๋าขาดนะฮะ

แต่ทางห้างบอกว่ามีคนเก็บได้

รู้สึกดีใจมากไม่คิดว่าจะมีคนเก็บได้
และตั้งใจคืนให้เจ้าของ

จากนั้นเจ้าของเงินคือนายสมศักดิ์เนี่ย

โดยไม่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับให้กับนายอนุกูล
เพื่อเป็นการตอบแทนด้วยเห็นไหมความดี
เมื่อกี้เขาลงไปกราบเกือบถึงพื้นเลยนะครับ

สำคัญนะฮะเพราะว่าเขาจะเอาเงินนี้
ไปไปซื้อทองนะครับไปซื้อทองคำให้กับภรรยาและตัวเอง
ก็ถือว่าเป็นรางวัลให้กับตัวเองในการทำงานหนักมา
เงินหล่นหายแบบนี้โอ้โหใจก็หายไปด้วย
ใจแป้วไปด้วย แต่ เมื่อได้คืนนะคะ เออ
แล้วก็ผู้ที่พบเองแล้วนำไปคืนเนี่ย
รู้สึกดีมากกว่าได้เงิน หกหมื่น บาทอีก ใช่

เป็นแม่พิมพ์เป็นตัวอย่างให้ลูกต่อไปนะคะ